ผู้ชมนะคะจากอะไรนะว่าที่นะคะเจ้าพ่อที่ดินห้าร้อยล้านมาดูคนนี้ดีกว่าว่าที่เศรษฐีหรือเปล่า
ไม่รู้รู้แต่ว่างานจุกแน่น
ตั้งแต่ต้นปีมาถึงตอนนี้ห้าเรื่องไปแล้วนะคะ
เรากำลังพูดถึงตรงกฤษกรโอ้โหหล่อมาก

เจอตัวจริง รถมาฉันเจอเขา
เคล็ดลับความปังเลยรู้ไหมคะไม่ต้องไปมูที่ไหน

ตั้งแต่ปีที่แล้วตื่นเช้ามาตรงไปถ่ายละครนะคะ

กลับมาก็รีบเข้าฟิตเน็ตออกกำลังกายแล้วก็เข้านอนค่ะ
เดือนหนึ่งจะได้เที่ยวพักผ่อนแค่วันสองวันเท่านั้นค่ะ

ฝันของตรงก็คือภาพมันพาเราเบอร์ไหมคุณผู้ชม
ตรงมีความฝันค่ะสร้างบ้านหลังใหม่ให้ครอบครัวค่ะ

ทำให้พ่อแม่ผิดหวังมาก่อนนะคะ
ที่จริงแม่ไม่อยากได้บ้านได้อะไรหรอกนะ

มันเป็นเรื่องที่ผ่านอะไรมาเยอะ

ยังครับแต่ว่าผมชอบทำงาน

หลักก็คือหนึ่งเลยก็อยาก
สร้างบ้านให้แม่แหละหลัก
คือสิ่งนี้เลยสิ่งที่ทำได้นั้นก็
คงจะอยากแบบมีเงินเยอะ

ผมเกเลไงอยากให้แม่ได้รับความรู้สึกนั้น

ความรู้สึกนั้นไหมผมว่าแม่ได้รับแล้วแหละ

สุดยอด นะคะ น่ารักจัง

เขาแบบจริงใจมากเลยนะว่าแบบอยากให้แม่
ได้จริงยังไงก็ทำได้อยู่แล้ว